คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งอาชีพนะ
ในการนำขนไก่งวงมาต่อยอด
ขนไก่งวง มันจะเอามาทำอะไรได้เออถ้านึกไม่ออกก็ไปดูกันหน่อย
อันนี้ไก่งวง ไก่งวงไก่งวงไก่งวงแบบบ้านเราเนาะ
แต่ไม่เห็นมีตัวไหนนอนเลยนะ ไม่ไม่ใช่ไก่ง่วง
เอ้า อ๋อไก่งวงไม่ใช่ไก่ง่วงไก่งวง

ตื่นมาดูเนี่ย ขน ไก่งวงมันจะมีลักษณะที่เป็นสีสวยแล้วก็ขนาดใหญ่ อันนี้นี่ขนไก่งวงเป็น งี้
แล้วมันธรรมชาติบางทีมันก็มีผลัดขนหรือมันร่วงหล่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ

เขาก็เลยเก็บมาเก็บมารวบรวมเอาไว้แบบนี้
ไปถามหน่อยดีกว่าว่าทำอะไรยังไงได้บ้าง
ถามคุณยพลชัยเข็มเจริญหรือคุณตองอินเดียนค่ะ
คุณต๋องเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหกสามทับสิบสาม หมู่สี่ ตำบลคลองตะคดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
แล้วนี่โชว์ผลงานให้เราดูเลยว่าขนไก่งวงเอามาทำอะไรได้บ้าง
เป็นสไตล์อินแดงนะครับ
ดูสิแล้วพื้นที่ที่เขาจัดก็เป็นลักษณะเหมือนอินดินแดงเหมือนกัน
สวยนะ สวยด้วยแล้วก็มีความหมายที่ดีด้วย
แล้วที่สำคัญทุกชิ้นเนี่ยมีหนึ่งเดียวในโลก
ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครเลยนะคะ
จากการที่เป็นคนชอบศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับอินเดียนแดง
พอรักพอสนใจนะเราก็เลยทำเป็นอาชีพได้ไง
สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ค่ะ
แล้วถามนะเห็นหมวกสวยแบบนี้ใช้เวลานานไหมอะ เออเออนานไหม
พี่เขาบอกสองสัปดาห์ค่ะโดยเฉลี่ยสองสัปดาห์

ก็ถูกต้องเพราะว่าอะไรขึ้นอยู่กับความยากความง่ายของลวดลายขึ้น
กับขนาดด้วย ขึ้นอยู่กับขนของไก่งวงด้วยนะมันร่วงเยอะร่วงน้อยนะ เออก็จริงแต่บางตัวเนี่ยร่วงจนไม่มีขนแล้ว
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม สี่พันห้าร้อยจนไปถึงหลักหมื่นบาท เท่าไหร่เท่าไหร่
สมเหตุสมผลนะเพราะว่ากว่าจะทำได้ต้องใช้ทักษะความชำนาญและเป็นงานศิลปะนะ
แล้วต้องทำให้แข็งแรงด้วยแต่ถามว่าแพงไหมบอกเลยคุณตองบอกไม่แพงนะ
เมื่อเทียบกับวัสดุที่นำมาใช้ก็คือขนไก่งวงเนี่ย
เขาก็มีทั้งแบบหามาเองได้รวมถึงไปซื้อมาด้วย
ซื้อมาราคากิโลกรัมละ สองพันถึงสามพัน บาทไปแล้ว
นั่นหมายความว่าออเดอร์เยอะ ไม่ พอ เขาต้องไปซื้อมาเพิ่มไง ต้นทุน เขา เยอะ
ใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งฝีมือและอุปกรณ์อีกมากมายเพราะฉะนั้นราคานี้เนี่ยถูกต้องแล้ว
ส่วนคนที่ชื่นชอบงานกลุ่มนี้แล้วมาเป็นลูกค้าก็คือ
กลุ่มคนที่ชอบงานแบบลักษณะเดียวกัน
คือกลุ่มคนรักอินเดียนแดงชอบคาวบอยหรือว่าเป็นชาวต่างประเทศนะ
อย่างเช่นมาเลเซียอินโดนีเซียมียอดสั่งจองมาเยอะมาก
หรือพวกที่แบบไปจัดปาตรงปาร์ตี้เขาก็เอาไอ้อย่างนี้ไปใช้เหมือนกันมีเหมือนกัน
พวกร้านแฟนซีที่จะต้องมีชุดแบบนี้เขาก็ชอบเหมือนกันนะคะ
ซึ่งการขายออนไลน์ของเขาบอกโอ้ตอบรับดีมาก

เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าต่างชาติด้วยไงคะ
ผลตอบรับดีแบบนี้ก็ทำให้มีรายได้ดีเช่นเดียวกัน
ตอนนี้นะจะมีการขยายฐานลูกค้าไปยังต่างประเทศ

ขึ้นให้เลยติดต่อกันได้นะคะที่

แปด ห้า แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สอง สาม ติดต่อคุณต๋องอินเดียนได้เลยจ้า